คุณผู้ชมครับช่วยดูภาพต่อไปนี้กันหน่อยคุณผู้ชมคิดว่าเป็นงูใหญ่หรือเป็นพญานาค
เออชาวบ้านเชื่อว่าเป็นพญานาค อะไปดูซิว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย ค่ะ
เขาถ่ายเอาไว้ได้ดูสิแล้วขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม มาจากไหนอะ
หัวแบบโตแล้วตัวแบบคดคดคดแบบเนี้ย
เออนี่ตัวใหญ่ตัวโตเหลือเกิน
เขาบอกว่ามันโผล่ขึ้นมาจากริมสะน้ำ
ชูคอสูงเท่าต้นยางอะ
สูงเท่าต้นยางสูงขนาดไหนเขาบอกว่ามีคนถ่ายได้
เอาไปเผยแพร่ในโซเชียลกันครับแล้วก็บอกว่านี่นะ
ถ่ายได้โดยลูกศิษย์วัดขณะที่เดินผ่านริมสระน้ำพอดี
เยื้องกับ ภายในวัดเยื้องคงคามราม

ลูกศิษย์วัดแห่งนี้ชื่อว่านายมณัฐเอี่ยมแท้
ก็บอกว่าสามเดือนก่อนพระสงฆ์กับลูกศิษย์นะ
ไปตรวจดูความเรียบร้อยในวัดตอนที่ถ่ายคือสามทุ่ม
ตอนนั้นเดินผ่านสระน้ำหยิบขึ้นมาหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเล่น
แล้วก็เห็นงูตัวใหญ่คล้ายพญานาคโผล่ขึ้นมาริมสระน้ำก็
เอามือถือถ่ายไว้แล้วก็ได้ภาพนี้มา
เป็นภาพกลางคืนแล้วก็ส่งต่อต่อกันไป
วันรุ่งขึ้นโอ้ยฝนตกหาใหญ่เลยคุณผู้ชม
แล้วทางลูกศิษย์วัดเนี่ยย้อนกลับไปดูเห็นภาพนี้เขาบอกว่ามันคือรอยของพญานาค
ไปฟังเสียงตอนเขาถ่ายไว้หน่อยฮะ เมื่อกี้เองเหรอ เออ ไม่กลับแล้วเนี่ย เนาะ เอ้ยงูจริงด้วย เมื่อกี้เองเหรอ เมื่อไหร่ไม่รู้เก็บเลื้อยเก็บเก็บอยากให้เลื้อยกลับ เออดูสิเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ โอ้ย ฝนตกฝนหายแล้วเขากลับแล้ว เนี่ยเยอะจริงๆนี่นี่นี่เหมือนเนี่ยเนี่ย บอย
ทุกอย่างมันสอดคล้องกันหมดตอนกลางคืนมีคนถ่ายรูปเหมือนพญานาค
หลังจากนั้นก็ฝนตกตื่นเช้ามาเป็นรอยแบบนี้ตามที่คนมันเป็นรอยเหมือนงูใหญ่เลื้อยไป
คนที่ไปถ่ายไปเจอเป็นชาวบ้าน

สิบแปดปีเขาบอกว่า เชื่อไหมเขาฝัน
เขาเคยฝันเห็นปู่พญานาคมาบอกในความฝัน
บอกว่ามีพญานาคเนี่ยพ่อปู่เนี่ยสิงสถิตอยู่ในต้น

และขอให้เธอรีบไปแจ้งแก่พระครูสังครักษ์สมพงศ
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดว่าห้ามตัดต้นชะโนดต้นนี้โดยเด็ดขาด
ตอนนั้นเจ้าอาวาสเตรียมจะโค้นแล้ว

ไปฟังซิว่าเธอแจ้งเขาว่ายังไง
ฝันว่ามีพญานาคมาค่ะ
มาแล้วก็แปลงกายเป็นเป็นคน
แล้วก็บอกว่าให้มาบอกกับเจ้าวาดวัดวัดเยื้องค่ะ
ว่าท่านอยู่ที่นี่ขอพื้นที่ให้อยู่
ไม่ให้ตัดต้นคำชโนธนี้ค่ะ

อ่าคุณคนนี้คุณจิราพรนะ
ก็เอาความฝันนี้ไปเล่าให้กับท่านเจ้าอาวาสฟัง

อย่าตัดนะเพราะว่ามาเข้าฝันแล้วนะ
สุดท้ายต้องดูแลต้นคำชโนธต้นนี้
ให้เป็นอย่างดีที่สุดนะเจ้าอาวาสสั่งไว้

นะฮะแล้วใบด้านบนอะ
เขาบอกว่าคล้ายกับเสียญพญานาคด้วย
ชาวบ้านก็เลยเอาเอาแพร่ผ้าสามสีไปผูกต้นนั้นเอาไว้

เอาไว้กลับไหว้บูชาขอพรกันต่อไปนะครับ